ที่ใช้ปืนบีบีกันบุกเข้าไปชิงทองที่ร้านทอง
ร้านทองเขาอยู่ในห้างสรรพสินค้าในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ก่อเหตุเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจสามารถควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
เพราะว่าเขาติดต่อขอเข้ามอบตัวหลังจากที่ไปกบดานที่บ้านของแม่ที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยนะคะ
ชิงทองครั้งนั้นพฤติกรรมเขาเอาปืนบีบีกันเข้าไป
แล้วก็เข้าไปจี้ได้ทองมาทั้งหมดได้เยอะนะหนึ่งร้อยเก้าบาทมูลค่ากว่าสองล้านบาทเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าเขาติดหนี้พนันรวมแล้วประมาณสองแสนบาท
และอยากจะเอาเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งด้วยนะคะ
ตำรวจภูทรสัตหีบซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุ
ควบคุมตัวนายสอนชัยนินละสนทิอายุสามสิบสี่ปี
ผู้ต้องหาใช้ปืนบีบีกันไปจี้ชิงทอง
ร้านทองอยู่ในห้างนะคะพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เอาตัวไปทำแผนค่ะหลังจากขอเข้ามอบตัว
ที่สถานีตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
เหตุการณ์ย้อนกลับไปวันที่เกิดเหตุก็คือ
โมงเศษของวันที่ยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
คนร้ายใช้ปืนบีบีกันค่ะเข้าไปจี้พนักงาน
ของร้านทองสุพัตรายาวราช
ก่อนจะกวาดทองรูปภัณฑ์ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าบาท
ค่ารวมประมาณสองล้านบาทแล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะคะ
ไปทางท่อระบายน้ำข้างห้างสรรพสินค้า
ซึ่งท่อมันจะไปทะลุอยู่ในป่า

จากนั้นเปลี่ยนชุดที่ซ่อนเอาไว้หลังบ้านหลังบ้านหลังหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุ สี่ร้อย เมตร หลังจากนั้นก็หลบหนีไปค่ะ
ต่อมาตำรวจสอบสวนและหาเบาะแสคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสอนชัย
ไปขอหมายสารพัทยาเป็นหมายจับ
แล้วก็พบว่าคนร้ายหลบหนีกบดานไปที่บ้านแม่ในจังหวัดพิจิตรนะคะ

ผู้ต้องหาติดต่อขอเข้ามอบตัวที่อายุทยา
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เปิดเผยว่าผู้ต้องหารับสารภาพว่า
หลังก่อเหตุเอาทองไปไว้ที่บ้านพัก
โดยของกลางทั้งหมดตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปขายเลยนะ

ตำรวจก็เลยไปตรวจยึดกลับมาส่งคืนผู้เสียหายก็คือร้านทองได้ทั้งหมดเลย
ส่วนปืนบีบีกันที่ใช้ในการก่อเหตุ
ผู้ต้องหาบอกว่าได้มาจากการไปซื้อที่ตลาดนัด

ระหว่างการหลบหนีน่าจะอยู่ใกล้ร่องน้ำจุดเกิดเหตุ
ผู้ต้องหาอ้างว่าคือตำรวจถามว่า
ทำไปทำไมนั่นสิเอาไปทำไมเยอะแยะ

และก่อนหน้านี้เอารถกระบะไปจำนำไว้
จำนำไว้มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
รวมก็สองแสนห้าหมื่นบาท

ไม่มีเงินเอาไปรถไปเอารถกระบะออกมาจากการจำนำ

ตอนนี้แม่กำลังป่วยด้วยไม่มีเงินรักษาแม่
แม่เป็นโรคมะเร็งอยู่ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุขึ้นมา
แต่ถ้าทำแบบนี้แล้ว